ไปดูผลสำรวจคะแนนความนิยมกันหน่อยดีไหมคะ
ไปดูโพลกันหน่อยนะคะของมหาวิทยาลัยศรีปฐุมค่ะ
ที่ร่วมกับดีโหวตระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสาม เมษายน
ก้าวไกลคะแนนพุ่ง
เขาบอกว่าถ้าพักเนี่ยคะแนนพุ่งสู่สีเพื่อไทยแล้ว
แต่ถ้าคนเนี่ยคุณทิมพิธาแซงคุณอุ้งอิ๊งไปแล้วค่ะ

ถูกต้องบุคคลที่ประชาชนอยากสนับสนุนให้เป็นนายกนะคะ

จากพักเก้าไกลแซงคุณแพทองทานที่อยู่อันดับหนึ่งสัปดาห์ที่แล้ว
คะแนนนิยมที่พุ่งสูงร้อยละสี่สิบสองจุดสองสามแน่
อันดับสองคุณอุ้งอิ๊งเนี่ยร้อยละยี่สิบแปดจุดแปดศูนย์นะคะ
อันดับสามพลเอกประยุจันทร์โอชาร้อยละ

แล้วก็อันดับห้าไม่รู้และยังไม่แน่ใจว่าจะเลือกใครนะคะ
ส่วนพักค่ะ พักที่ประชาชนจะเลือกให้เป็นสสแบบบัญชีรายชื่ออันดับหนึ่งเป็นก้าวไกล

อันดับสามคือรวมไทยสร้างชาติตามด้วยพลังประชารัฐ
และอันดับห้าคือพรรคอื่นๆนะคะ
ส่วนผู้สมัครสอสอแบบแบ่งเขตที่ประชาชนจะเลือกเป็นอันดับ๑

อันดับสองคือก้าวไกลตีตื้นขึ้นมานะคะร้อยละสามสิบสาม

ก้าวไกลรวมไทยสร้างชาติและภูมิใจไทย
คะแนนนิยมเพิ่มขึ้นนะคะ